ส่วนในวันนี้นะคะเป็นวันแรกของการแข่งขันเรือใบเยาวชน
วันแรกค่ะผลงานของนักกีฬาไทยในประเภท สี่สองศูนย์ สุธิดาภูลพัฒน์นะคะ
ก็แล่นเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งคะแนนเสียสี่คะแนนค่ะ
ส่วนกัญญาพรเบื้องบนนะคะเข้าเป็นอันดับที่สี่คะแนนเสียสิบสองคะแนน
มาต่อกันที่ประเภทเรเดียลชายนะคะอาทิตย์โรมานิกค่ะเข้าเป็นอันดับที่สี่
มีคะแนนเสีย สิบแปด คะแนน เรเดียหญิงนะคะ เจนิสราโรมานิกค่ะ เข้าเป็นอันดับที่หนึ่ง
คะแนนเสีย ยี่สิบสี่ คะแนน ตามมาด้วยกมลชนกกล้าหาญทำคะแนนเสีย ยี่สิบห้า คะแนนค่ะ
ด้านประเภทออฟติมิสชายนะคะแข่งสามรอบพันวาบุญนาคค่ะ
ทำเวลาดีที่สุดของไทยนะคะอันดับที่หกเสียไปยี่สิบคะแนน
ส่วนประเภทหญิงค่ะ อินทิราพานพิบูลนะคะ อันดับที่ สี่สิบห้า เสีย แปดสิบ คะแนน
ขณะเดียวกันค่ะสถานทูตไทยในประเทศสิงคโปร์
ก็ให้การสนับสนุนแล้วก็อำนวยความสะดวกตลอดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
หน้าที่ของสำนักงานพื้นที่ก็คือเตรียมการอำนวยความความสะดวกนะครับ
เรื่องพาหนะเรื่องกำหนดการเรื่องการจองที่พักอะไรต่างๆนะครับ
ว่าอาหารจะทานที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เตรียมไว้เป็นโปรแกรม
ทางเลขาสมาคมก็จะจัดเตรียมโปรแกรมมาให้เราแล้วเราก็เตรียมการตรง
ส่วนนี้นะครับก็เริ่มจากไปรับที่สนามบินเข้าที่พัก
นะครับดำเนินการตามกำหนดการต่างๆจนกระทั่งไปส่งสนามบินและเดินทางกลับ
ประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าหน้าที่ที่ที่ทางสำนักงาน